ฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปนะครับก็เข้มข้นเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ
โดยการเดินทางวันนี้ของทีมจากกัมพูชาก็คือเมืองเขตอังกรนะครับ
เดินทางมาเขาบอกมั่นใจครับว่าจะสู้กับทีมเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้
ขณะที่บุรีรัมยูเนเต็ดนั้นก็บอกเลยครับ
ความคืบหน้าของการเจอกันของสองทีมนี้นั้นน่าจะเป็นเกมที่หลายคนสนใจนะครับ
เพราะว่าเป็นรายการชิงแชมป์อาเซียนในแถบรุ่มแม่น้ำโขงครับ
ที่น่าจะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับวงการฟุตบอลในแถบย่านอาเซียนนะครับ
บุรีรัมย์แชมป์โตต้าลีกครับแล้วก็แชมป์ไทยลีกจะเจอกับ บึงเกียรติอังกอร์ทีมอันดับหนึ่งในซีซั่นปกติของลีกกัมพูชา
โดยเดียโก้หลุยซันโต คนทางขวานะครับดาวซัลโวและนักเตะยอดเยี่ยมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกของทีมปราสาทสายฟ้า
ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดชิงว่าการมาเล่นฟุตบอลอาชีพที่ไทยฤดูกาลแรกถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม
นั่นก็คือจันวัฒนากาดาวสันโวสามสิบเจ็ดประตู

ก็คือมาเล่นในนามทีมอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เจอกับไทยในรอบคันเลือกของรายการโอลิมปิกนะครับ
ยอมรับว่าบุรีรำนั้นเป็นคู่แข่งที่ดีสุดในอาเซียน

เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน

และเพื่อร่วมทีมที่จะได้ดวนแข้งกับยอดทีมของประเทศไทย
ขณะเดียวกันครับขุนพลชุดนี้ยังมีชื่อของสองกองหน้าตัวใหม่
ก็คือดิซาบาบาต้าส่วนหน้าดีกรีดาวสันโวลีก
ในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ทัศตะคาซูกิ
ร่วมทีมมาทำศึกรายการนี้ด้วย
เจอกับทีมอันดับหนึ่งของลีกกัมพูชาครับ
โตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปในรอบชิงชนะเลิศ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากสนามสุพัชลาศัย
วันที่ยี่สิบธันวาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่ม
เข้าสัญญาณถ่ายเท่าสดก่อนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ก่อนหน้านั้นนะครับก็ชมการแข่งขันเรือได้นะครับ
เรือยาวเป็นเรือยาวนานาชาติด้วยครับ